ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้านะคะ

ถือเป็นคดีสะเทือนขวัญในพื้นที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะคะ
คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกเขย
ก่อเหตุฆ่ายกครัวถึงห้าศพ
ตอนนี้สื่อก็เลยเรียกว่าเป็นไอ้ปุ๊ห้าศพ
ชื่อเล่นชื่อปุ๊ ใช่ค่ะปุ๊คนนี้เนี่ยก่อเหตุบ้านสองหลังนะคะ
เป็นญาติกันหลังแรกเนี่ยบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเจ็ด
อีกหลังหนึ่งบ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดห่างกันประมาณสามกิโลครับ
เรามีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ก่อเหตุบ้านหลังแรกเลยนะคะ

อันนี้บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะคะ
ไอ้ปุ๊คนนี้เป็นลูกเขยของบ้านนี้

ในคลิปนี้จะเห็นว่าทะเลาะกับพ่อตา
นะเดี๋ยวจะชักปืนมายิงพ่อตาเนี่ยมีปืนในมือละเอาปืนมายิงเลยเนี่ยคนที่วิ่งมาคือภรรยานะมาห้ามกอดพ่อเอาไว้ยิง
ใส่ภรรยาแล้วที่วิ่งจะยิงไล่ตามเขาเนี่ยเป็นน้องสาวภรรยาที่วิ่งหนี น้องสาวภรรยาวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปนี่ ภรรยากอดพ่ออยู่พ่อถูกยิงไปแล้วไง นี่นะ ส่วนภรรยาที่
วิ่งตามไป วิ่งตามไปปุ๊บเดี๋ยวย้อนกลับมามายิงซ้ำอะค่ะ
ยิงพ่อตากับยิงภรรยาตัวเองซ้ำไปอีกอะแล้วภรรยาท้องสี่เดือนนะคะ
เนี่ยอันนี้คือวิ่งกลับมาแล้วหลังจากที่ตามผู้หญิงคนนั้นไปพักหนึ่ง โอ้โห
วิ่งกลับมาแล้วก็มาเห็นภรรยาตัวเองที่บาดเจ็บเนี่ยนอนกอดศพพ่อตาอยู่ ค่ะ

ยิงซ้ำแล้วภรรยาตั้งคันสี่เดือนนะคะคุณผู้ชม
ปุ๊คนนี้นะคะนายธีรพลปิ่นอมรอายุสามสิบเก้าปี

พ่อตาที่ถูกยิงคือนายวิรัติกิ่งแก้วอายุสี่สิบ
ภรรยาคือนางกัญญารัฐกิ่งแก้วนะคะ
เนี่ยก็ตามกล้องวงจรปิดนี้เลย
ไปยิงใส่เขาอีกเนี่ย ใช่ค่ะย้อนกลับมายิงซ้ำอีกอะค่ะ
เพราะว่าตัวเองนู่นไล่ไปไล่ยิงน้องสาวภรรยาที่วิ่งหนี
แต่คนนั้นเขารอด ใช่ค่ะแต่ก็กลับย้อนกลับมาดูว่า
พ่อตากับภรรยาเป็นยังไงเขายังไม่ตายไปยิงเขาซ้ำ
แต่คนที่รอดนี่เขาวิ่งหนีเข้าไร่ข้าวโพดได้
ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวานนี้นะคะ

นี่เป็นจุดแรกที่ก่อเหตุ
หลังจากก่อเหตุที่จุดแรกจุดนี้
ไปบ้านอีกหลังนึงบ้านญาติ

ห่างจากบ้านหลังแรกไปสามกิโลเป็นบ้านญาติภรรยาค่ะ
แล้วก็ไปใช้ปืนเก้ามมยิงนางน้ำพึ่งอินทรสิตอายุสี่สิบแปดปีแม่ยาย
นางน้ำผาอินทรสิตอายุสี่สิบแปดปีพี่สาวฝาแฝดของแม่ยาย
สองคนนี้เสียชีวิตในห้องนอนนะคะ
ส่วนนางกระหนกวันอินทรสิตอายุห้าสิบสามปี
พี่สาวของนางน้ำพึ่งถูกยิงเสียชีวิตอยู่ริมถนนหน้าบ้าน
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสองคน
นายเอกราชกำแหงและนายเขียวยีมุกเป็นญาติของผู้ตาย
รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตห้าศพนะคะ

พ่อตา ภรรยา แม่ยายฝาแฝดของแม่ยายและพี่สาวแม่ยาย
นี่ต้องนับลูกในท้องสี่เดือนด้วยนะ

เบื้องต้นนายธีรพลหรือไอ้ปุ๊คนนี้เนี่ย
เป็นลูกเขยแล้วก็ทะเลาะกับภรรยาบ่อยค่ะ
เขาอ้างว่าเป็นลักษณะของความหึงหวง
แล้วจุดที่สองที่เป็นบ้านญาติของภรรยาเนี่ยนะ
คือแม่ยายต้องไปอยู่ที่นี่เพราะทนไม่ไหว
ที่เห็นลูกสาวตัวเองกับลูกเขยทะเลาะกันเป็นประจำ
ยายต้องหนีไปอยู่บ้านอีกหลังนึงอะ หลังก่อเหตุค่ะ
ทะเบียนกไก่ลอลิงสี่ห้าหกหนึ่งพิษณุโลกตอนนี้ก็ได้มีการประสานทุกโรงพักตั้งด่านสกัด
นายอภิษฎบุญเสือกำนันตำบลพญาแมนก็เลยบอกว่านายธีรพลคนก่อเหตุเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ปีกว่า
แต่ซื้อรถเกือบสิบคันเขาอ้างว่าเขาเล่นหุ้น
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบประวัติมันร่ำรวยแปลกมันผิดปกติ
ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
แล้วที่ผ่านมานิสัยก็ใจร้อนนะคะทะเลาะกับภรรยาบ่อย
ช่วงปลายปีเคยหายไปเดือนนึง รถเกือบสิบคันเนี่ยก็เอาออกไปหมด
สักพักเอากลับมาอีกแล้วก็มาบวชด้วยนะ
บวชสองสามวันศึกออกมาเมื่อปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วก็มาก่อเหตุนี้ฆ่ายกครัวตั้งห้าศพเนี่ยค่ะ
คือในภาพจากกล้องวงจรปิดที่เปิดเผยมาเนี่ย
ตอนท้ายเนี่ยจะเห็นว่ามีรถเก๋งสีขาว
ที่ขับถอยออกไปเนี่ยคือรถที่เขาขับหนีไป

ทีนี้ทำเป็นภาพกราฟิกค่ะคุณผู้ชม
จะได้เห็นภาพแบบเข้าใจมากขึ้นนะคะ
เป็นภาพกราฟิกข้อมูลจากการสอบสวน

เขาบอกว่าจุดแรกนายธีรพลเนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกับพ่อตาคือนายวิรัต

ซึ่งภรรยาท้องสี่เดือนทะเลาะกันในโรงรถ
นายธีรพลชักปืนออกมายิงพ่อตาล้มลงกับพื้น
แล้วก็ยิงภรรยานางกัญญารัฐเนี่ยค่ะ

หลังจากนั้นก็ไล่ยิงน้องสาวภรรยาที่เขาวิ่งหนีตายออกไปที่ไร่ข้าวโพด
แต่น้องสาวภรรยาไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะเขาหนีรอด
จากนั้นเนี่ยนายธีรพลเดินไปที่รถ
แล้วก็ย้อนกลับมายืนดูร่างภรรยากับพ่อตาอีกครั้ง
จุดนี้มีรายงานว่านางกัญญารัตน์ภรรยาพยายามร้องขอชีวิตแล้วด้วยนะคะ ครับ
แต่ไม่สำเร็จถูกกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตอยู่อะค่ะ
ต่อมานายธีรพลขับรถไปที่บ้านของญาติฝั่งภรรยา
ยิงนางน้ำพึ่งแม่ยายนางน้ำผาพี่สาวฝาแฝดของนางน้ำพึ่ง
ยิงไปหลายนัดเลยค่ะเขาเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
แล้วก็ตอนที่ถอยรถออกมาจากจุดเกิดเหตุ
นางกระหนกวันพี่สาวของแม่ยาย
ออกมาพอดี ออกมาจากบ้านตะโกนถามนายธีรพลว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ
ไม่ตอบยิงใส่เลยเนี่ย
ยิงใส่นางกระหนกวันไปสามนัดจนเขาล้มลงเสียชีวิตคาที่อะค่ะ

ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะครับ

ไม่เว้นแม้แต่เมียของตัวเองที่ท้องลูกตัวเองอยู่สี่เดือน
ตำรวจวันนี้นะครับในการเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ความคืบหน้าก็คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ชุดสืบสวนสพเมืองพิศนุโลกนะ
เขาไปเจอรถยนต์ที่คนร้ายใช้ขับหลบหนีมาก่อเหตุที่อุตรดิษฐ์ใช่ไหม
หมายเลขทะเบียนกไก่ลิงสี่ห้าหกหนึ่งพิศนุโลก
ไปจอดทิ้งเอาไว้ในห้องพักหมายเลขเก้าในโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
คือตามรายงานเนี่ยของคนที่เขาอยู่ที่โรงแรมเนี่ย
ที่อำเภอเมืองพิศนุโลกเนี่ยปรากฏว่ารถที่ไปเจอเนี่ยล็อกประตูเอาไว้นะครับ
แล้วแม่บ้านของโรงแรมบอกว่าเมื่อเย็นเมื่อวานนี้
ผู้ต้องหาก็คือนายธิรพลเนี่ยขับรถยนต์คันนี้มาเปิดห้องพัก

หมายเลขทะเบียนสี่สามเจ็ดพิษนุโลกของแม่บ้านของโรงแรม
อ้างว่าจะขอขี่ไปรับเพื่อนสาวที่ห้างแห่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับมาที่ห้อง
จากการตรวจสอบในรถยนต์ของคนร้ายนะครับมีกระสุนปืนขนาดเก้ามม อยู่หกนัด
ตกอยู่ใต้เบาะนั่งฝั่งคนขับมีกระเป๋าเดินทางสองใบ
พร้อมกับสัมภาระอีกจำนวนมากอยู่ด้านหลังรถนะครับ
เอาไว้ประกอบสำนวนคดี อันนี้คือช่วงเช้านะครับ
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงไปเจอรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายยืมแม่บ้านไป
นี่ฮะคันนี้ครับจอดทิ้งไว้พร้อมกับหมวกกันน็อกแล้วก็กุญแจรถ
ที่หน้าบ้านพักคณะลิเกชื่อว่าคณะเพชรรุ่งลูกชินราชอยู่ริมถนนพิศนุโลกนครสวรรค์
ตำบลท่าทองอำเภอเมืองพิศนุโลกนี่ฮะ สอบสวนนางสมสวยบุญเปี่ยม
อายุสี่สิบสองปีเป็นเจ้าของบ้านบอกว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยมาจอดทิ้งไว้ที่หน้าบ้าน
ตั้งแต่เมื่อเวลาสิบเก้านาฬิกาเมื่อวานนี้แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไร
คิดว่าเป็นรถเสียแล้วเจ้าของมาจอดทิ้งเอาไว้เดี๋ยวคงจะมาเอาตอนหลัง
กระทั่งช่วงสายวันนี้รถก็ยังจอดอยู่ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
อุตรดิษฐ์มาอำเภอเมืองพิศนุโลกเมื่อคืนนี้ตอนค่ำใช่ไหมเข้าโรงแรมยืมจักรยานยนต์แม่บ้าน
แล้วขับมาจอดทิ้งที่หน้าคณะลิเกเลย ตอนค่ำเมื่อวานนี้แล้วก็หายไปเลยนะครับ
เมื่อตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของคณะลิเกนะครับ
พบภาพคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดทิ้งไว้นี่ครับท่านผู้ชมครับนะสวมหมวกกันน็อกด้วยคงปิดบังใบหน้าแล้วก็เดินออกไปอย่างรีบเร่งไปขึ้นรถกระบะสี
ตอนเดียวนะ ที่คนขับเนี่ยขับตามหลังมาเนี่ยฮะมีลักษณะมีคอกอยู่ข้างหลังแบบนี้ด้วย นะ
หยุดรอรับอยู่ที่บริเวณริมถนนนะครับมีรถเก๋งสีขาวอีกคันหนึ่งด้วย
ขับตามหลังประกบรถกระบะมาแล้วก็พากันขับรถหลบหนีไปทางจังหวัดนครสวรรค์
ของผู้ที่ก่อเหตุอยู่นะครับอ่า
แต่ทีนี้สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมันไปเจอที่ปฐุมธานี
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันหนีไปทางไหนอะไรยังไงกันแน่
แต่รถสองคันนี้นะครับคือรถร่องรอยล่าสุดที่คนร้ายขึ้นไป

แล้วก็มีรถเก่งสีขาวคันนี้ฮะขับตามหลังไป
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตรนะครับ

วันนี้ลงไปตรวจสอบพื้นที่บ้านเกิดเหตุ
กับบ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดบ้านของญาตินะที่ทางแม่ยายไปอยู่ด้วย
รองพบตรบอกว่าปมเหตุครั้งนี้มาจากเรื่องหึงหวง
ส่วนเรื่องความขัดแย้งผลประโยชน์ทางธุรกิจมืดนั้น
ชุดสืบสวนสพพญาแมนกำลังตรวจสอบอยู่ว่า
จะมีความเชื่อมโยงไปสู่ปมฆาตกรรมหรือไม่
เพราะว่าในปูเองก็มีลักษณะท่าทางมีพิรุธหลายอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินส่วนรายละเอียดอื่นอื่นอย่างเช่น
ขัดแย้งเรื่องเงินที่มาจากการทำธุรกิจสีเทา
หรือว่าประเด็นเรื่องยาเสพติดนี่ยังเป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐาน
ที่ยังไม่สามารถนำมาเป็นประเด็นหลักของการก่อเหตุได้
หลังก่อเหตุนายธิรพลได้ขับรถหลบหนีกลับบ้านที่จังหวัดพิศนุโลก
แล้วก็ทิ้งรถไว้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเอาจักรยานยนต์ของแม่บ้านไป
ซึ่งขณะนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบว่า
ใครเป็นผู้ให้การช่วยเหลือคนร้ายในการหลบหนี
การตรวจสอบนะครับเพราะว่า ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยมี
ประวัติเกี่ยวกับการเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
นะครับคดีฉ้อโกง แล้วก็เรื่องเมาสุราเมาสุราด้วยครับ ส่วนอื่นปัญหาคดีอื่นๆนะครับกำลังให้ตรวจสอบดูว่า
ผู้อื่นคือตำรวจเขาบอกว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเขารู้ข้อมูลการเข้าพักจุดสุดท้ายช่วงเวลาเข้าพัก
ตามสถานที่ต่างของไอ้ปุ๊คนนี้แล้วแหละแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เดี๋ยวจะไปกระทบกับการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็อย่างที่บอกว่าประวัติเนี่ยนะคะ
ตรวจสอบแล้วเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยมีคดีช่อโกงด้วย
มีเรื่องของเมาสุราด้วยแล้วก็อย่างที่ท่านรองพบตรบอกว่าต้องตรวจสอบว่าใครมาช่วยเหลือบ้าง
ก็ภาพเมื่อสักครู่ที่มีกล้องวงจรปิดมีรถสองคัน
เขาบอกว่าเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสิบสามมกราคมรถสองคันนั่นแหละ
กระบะแบบมีคอกแล้วก็รถเก๋งสีขาวเนี่ยไปแวะรับคนร้ายไง
รถสองคันนี้ก็ต้องขยายผลเพิ่มเติม
เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปค่ะคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียไปคุยกับชาวบ้านนะคะ
ซึ่งเขาก็ให้ข้อมูลตรงกันเลยว่าก่อนหน้านี้นายธีรพลหรือปุ๊คนนี้
ขับรถเข้ามาที่บ้านสองหลังเกือบทุกวันมานั่งดื่มสุราที่บ้าน
บ้านที่ยิงแม่ยายอะค่ะก็มานั่งอยู่บ่อยมานั่งดื่มเหล้าอยู่บ่อย
ส่วนการใช้ชีวิตนายธีรพลเพิ่งคบหากับนางกัญญารัฐประมาณปีกว่า
ระยะหลังทะเลาะกันบ่อยแล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงด้วยค่ะ ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกสามนัด
ผมก็เดินออกจะมาถึงประตูรั้วแต่ผมก็เห็นรถก็เห็นคนที่ ยิงเนี่ย ขับรถผ่านข้างหน้าผมไป แต่ผมก็ดันเห็นปืนเห็นอะไรก็อะไรเห็นเป็นเป็นปืนก๊อกอะสีดำฮะไม่สนทนาแล้วไม่ไม่ไม่สนอะไรเลยผมก็ได้ยินเสียงปืน ไม่มีการทะเลาะเลย ไม่มีเสียงโวยวาย ไม่มีไม่มีครับเขามาตั้งใจยิงโดยตรงเลยเขามายิงข้างในก่อนยิงข้างใน
หลายนัดแล้วก็ถึงมายิงข้างนอก อืมแล้วเขาก็บอกว่า
นายธิรพลเคยบอกกับคนในชุมชนว่าที่มีรถหลายคันกับสิบคันเนี่ยนะ
เล่นหุ้นแล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่างก็เลยรวย
วันเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่าไม่มีใครเอกใจอะไรเลยนะคะ
นายธีรพลก็ขับรถเก๋งสีขาวมาจอดหน้าบ้านแม่ยาย

หลังจากที่นายธีรพลลงรถไปไม่นานเสียงปืนดังเลย
แล้วก็ดังแบบหลายครั้งเลยค่ะ

แล้วก็ไปยิงนางกระหนกวันที่นั่งขายของอยู่หน้าบ้าน

นับไม่ถ้วนมันเป็นแม็กซ์เลยอะแต่ก็คิดว่าจุดผู้

เขาว่าลุงอาก็มายิงเลยไง
ด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สอง
ผู้ใหญ่บัญชาทองอู่ก็บอกว่านายธิรพลปกติก็เป็นคนอารมณ์ร้อน
สัยโผงผางชอบทะเลาะชอบทำร้ายภรรยาเป็นประจำ
บางครั้งนายธีรพลไปนั่งเล่นที่บ้านก็เอาปืนมาเล่น
เอาปืนมายิงขึ้นฟ้าครับที่ผ่านมาคนในชุมชนไม่มีใคร
กล้าเข้าใกล้ไม่มีใครกล้าคุยด้วยนะคะอืม
ส่วนปมของการก่อเหตุผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
คาดว่านายธีรพลน่าจะไม่พอใจที่ภรรยาตีตัวออกห่าง
ตอนนี้คนในชุมชนทุกคนไม่มีใครกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็น
เพราะนายธีรพลเคยขู่เอาไว้
ว่าจะย้อนกลับมายิงญาติพี่น้องของภรรยาที่ยังรอดชีวิตอยู่ด้วย
ยังรอดอยู่อีกเจ็ดคนเนี่ยเดี๋ยวจะย้อนกลับมายิงให้หมด
แล้วก็จะฆ่าทุกคนที่เข้ามายุ่งเรื่องของตัวเอง
ขู่เขาเอาไว้แบบนี้ด้วยค่ะ
เข้าไปในบ้านรถจอดในบ้านปุ๊บก็ลงลงเข้าไปยิงเด็กแล้วก็ขึ้นรถมาแล้วถอยหลังถอยหลังมานี้แล้วหันหัวล่องใต้ไป แล้วก็ยิงพี่เนี่ย ใต้ตะโกนถามออกมาถามถ้าเขาไม่ออกไปก็ก็คงไม่โดนยิง ทะเลาะตีเมียทุกวัน มันขู่จะฆ่าเรื่อย เอ๋อจังหวะที่ตะโกนถาม อาปืนมันเอาปืนมาชักเล่นเรื่อย

แจ้งพวกทหารตำรวจไว้ไม่รู้จะมาเปล่าไม่รู้
แต่หลักผมก็จะมาคอยดูแลอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่กลัวใช่

คนอะ อีกเจ็ดคนนี้คือคนในหมู่บ้าน

โอ้โหคดีนี้สะเทือนขวัญนะคะ

อุกชะกันคนในพื้นที่เขากลัวกันมากอะค่ะ
ก็ได้มีการสั่งการให้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับเลย
กำชับทางชุดสืบสวนด้วยว่าต้องระวังด้วยนะผู้ต้องหามีปืน
ถ้าเจอตัวก็ให้ประเมินสถานการณ์ในการจับกลุ่ม
สามารถใช้ยุทธวิธีสถานหนักในการจับกลุ่มได้ทันทีตามความเหมาะสม นะคะ

ยังอยู่ที่โรงพยาบาลพิศนุโลกรอแพทย์ผ่าชนะสูตรอย่างละเอียด
ในวันพรุ่งนี้ก็จะอนุญาตให้ญาติติดต่อรับศพ
เพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปค่ะ

คือต่อให้จับได้แล้วก็ขังเข้าคุกนะ
ญาติพี่น้องของผู้ตายที่เขาเหลืออยู่เขาไม่สบายใจหรอก
คือมันขู่ขนาดนี้เนี่ยเกิดมันพ้นจากคุกมาเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงกันเนี่ย
ก็ต้องไม่ให้พ้นจากคุกได้ค่ะ
ก็ดูว่ากฎหมายจะได้กฎหมายจะเอาได้ถึงขนาดไหนครับ